เรื่องของงูเนี่ยไม่รู้เหมือนกันจะมาให้โชคให้ลาบไหม
แต่ถ้าเจอเจ้าตัวนี้บางคนเขาว่ากันว่า
อาจจะมาให้โชคให้ลาบจริงก็ได้
มาแล้วจ้า ตามมาเลยจ้า พี่ๆกู้ภัยก็มาจ้า
มาที่บ้านเลขที่ แปดสองเจ็ด หมู่ เจ็ด นะคะ
ตำบลทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ถามเจ้าของบ้านก่อนเกิดอะไรขึ้น
พี่กู้ภัยก็ค่อยแง้มเปิดประตูไป
แง้มเข้าไปค่อยเดินเข้าไปในบ้านนะ

แง้มเข้าไปปรากฏว่าเจอเจ้าตัวนี้
นี่จ๊ะเอ

นี่จ๊ะเอ๋เลยตัวเงินตัวทองบุกบ้านอีกแล้วจ้า
ลุงทวนจันอำภัยนะคะอายุหกสิบสี่ปีเจ้าของบ้าน

แกกำลังนั่งฟังเพลงเพลินอยู่หน้าบ้าน

เฮ้ย นี่มันตัวเงินตัวทองนี่นะ

แล้วมันก็วิ่งตรงเข้ามาในบ้าน
ลุงแกบอกโอ้โหตกใจมาก
แต่ก็ต้องตั้งสตินะพอตั้งสติได้เรียกเพื่อนบ้านก่อนเลยอันดับแรก
เรียกเพื่อนบ้านเสร็จเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยหน่อย
เพราะว่าเขามีอาวุธในการจับแบบนี้แหม
สุดท้ายพี่กู้ภัยใช้เวลาไปประมาณยี่สิบกว่านาทีได้นะคะ
ก็จับเจ้าตัวเงินตัวทองออกมาเหงื่อตกเหมือนกันนะ
เหนื่อยเลยเอาออกมาวัดความยาวหน่อยตามธรรมเนียม

ความยาววัดออกมาได้ประมาณหนึ่งเมตร
น้ำหนักเจ็ดกิโลกรัมนะจ๊ะใหญ่ล่ำไม่ธรรมดา

แต่บางคนเขาก็บอกว่าถ้ามาเข้าบ้าน

เขาว่ากันอย่างนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็นำมันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

ตัวเงินตัวทองมันก็ควรจะอยู่ในพื้นที่ของมันนะจ๊ะ

หลังจากนั้นเรียกกันมาทั้งหมู่บ้านเลย

ไม่ได้ถามหาตัวเงินตัวทองว่าไปไหนนะ
ถามหาอะไร นั่นไง อ้าว ตัวเลข อืม
ยังไงซะเป็นความเชื่อนะถ้าเรื่องของโชคลาภนะครับ